พูดถึงพอช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้
คนที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย

แล้วจะแยกออกไหมคะไหนพระไหนสับปะเหลอ
วิธีการที่จะแยกให้ออกต้องทำแบบนี้
ดูภาพนี้หน่อยค่ะเห็นใช่ไหมคะ

เมื่อกี้เขียนว่าพระต้องเขียนแบบนี้คุณสืบสกุล
ใช่ค่ะเพราะว่ามีคนบอกว่าเอ้า
ก็เลยต้องเขียนแบบนี้จะได้แยกออก
คือเวลาจะทำพิธีเนี่ยอาจจะพระท่านถือตลปัด

แต่บางทีพอนั่งอยู่ด้วยกันเยอะค่ะ

บางทีเราเผลอไปเรียกท่านแบบพี่น้องน้องมานี่หน่อย
ไม่ได้นะนี่คือพระต้องเรียกท่านฮะท่านครับ
นี่คือที่วัดอินทารามที่อำภาวาสมุทรสงครามนะคะ
วัดนี้เขาเป็นวัดที่เปิดให้เผาศพผู้ป่วยโควิดฟรี

ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำหน้าที่ทั้งหมดนะคะ

คือมันคลุมไปทั้งหมดถุงมือถุงมือเนี่ยนะคะ

ก่อนจะเขียนเนี่ยดิฉันว่าต้องมีทักถูกทักผิด
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอย่างที่คุณสืบสกุลบอก
แต่พอแชร์ไปเนี่ยคือบางคนก็บอกนะ
บอกโอ้โหมันเป็นเรื่องตลกบนความหดหู่อะ

นะครับคือทุกคนต้องมาทำหน้าที่แบบนี้หมดนะ

ก็เหมือนช่างภาพในสตูดิโอของเรานะ

ดิฉันจะบอกว่าให้เขาทำป้ายห้อยคอจะได้รู้
ป้ายชื่อ นะครับ ใช่